เราตามกันต่อคดีของน้องชมพู่นะครับวันนี้เก้าสิบสี่วัน ค่ะ
วันนี้นับตามที่คุณแม่น้องชมพู่บอกเลยนะ
คุณแม่น้องชมพู่บอกว่าจะทำบุญครบการเสียชีวิตหนึ่งร้อยวันของน้องชมพู่ลูกสาวเนี่ยสิบเก้าสิงหาคมนี้
ใช่ค่ะตอนนี้ก็มีการเตรียมความพร้อมจัดเตรียมบ้านนะคะต่อเติมบ้านใหม่ด้วย
เพราะว่าคุณแม่บอกว่าก็ไม่แน่ใจว่าน้องชมพู่เนี่ยเสียชีวิตวันไหนอย่างไรแม้จะพบศพสิบสี่พฤษภาคม
แต่ก็นับตั้งแต่สิบเอ็ดพฤษภาคมที่หายไปจากบ้านก็แล้วกัน ใช่ค่ะ
ความคืบหน้าทางคดีเราก็รออยู่เนี่ยแหละครับว่าจะมีความคืบหน้าอย่างไรบ้างมากกว่าช่วงที่ผ่านมา
แต่ว่าวันนี้ฮะนี่คือบรรยากาศที่บ้านลุงพล นายชัยพลวิภาลุงเขยน้องชมพู่ ค่ะ
ณขณะนี้ตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหาการเป็นผู้ต้องสงสัยผู้ต้องหาอะไรกับใครยังไงทั้งสิ้นนะครับ
ใช่ค่ะตำรวจบอกเลยว่าไม่อยากจะให้ใช้คำว่าผู้ต้องสงสัยกับใครเลยนะคะครับ
ที่มีการเรียกไปตรวจ ดี เอ็น เอ มีการไปค้นบ้านค้นรถก็เป็นเพียงแนวทางในการสืบสวนสอบสวน
ก็มีการตรวจแบบนี้กับโอ้โหหลายคนสอบปากคำหลายคนในพื้นที่
แล้วก็ยังไม่ได้สรุปด้วยว่าจะพักหรือไม่พักคดีหรือน้องชมพู่จะเดินพลัดหลงขึ้นไปเองแล้วไปเสียชีวิตบนภูเหล็กไฟ
ยังไม่ได้สรุปอะไรทั้งสิ้น เราก็รออยู่ทุกวันนี่แหละนะฮะแต่ถ้าถามว่าอสถานะของลุงพลนอกจากเป็นลุงเขยน้องชมพู่ ค่ะ
เป็นพี่เขยของคุณแม่น้องชมพู่แล้วเนี่ยเป็นเขยของบ้านของครอบครัวเนี่ยแน่นอนว่าอันนี้ต้องยอมรับ
ก็คือถูกมองเราใช้คำว่าถูกถูกมองแล้วกันคุณแม่น้องชมพู่เนี่ยมองด้วยความสงสัยว่า
พฤษภาคมวันที่น้องชมพู่หายตัวไปมีช่วงเวลาอยู่ช่วงหนึ่งลุงพลยังเคลียร์ไม่ได้
ค่ะ ตรงเนี้ยมันก็เรื่อยมาถึงณปัจจุบันเนี่ย ลุงพลเองก็บอกว่าสุดท้ายแล้วคดีจะเป็นยังไง ใช่
ผมก็ไม่รู้อะผมยืนยันในความบริสุทธิ์ใจของตัวเองอยู่ตลอดอยู่แล้ว แต่ถ้าตำรวจจะพักหรือว่าจะหยุดคดีไว้ก่อนจริงเนี่ย
ยังไงช่วยเคลียร์ชัดนอกจากตัวผมเนี่ยชาวบ้านทุกคนเนี่ยช่วยเคลียร์ให้ชัดไปด้วย
ว่าใครไม่เกี่ยวข้องเกี่ยวข้องอะไรยังไงเนี่ยเอาให้ชัดตรงนี้ด้วย
ค่ะก็นับตั้งแต่คุณแม่ของน้องชมพู่มีความสงสัยในตัวลุงพลนะคะในช่วงเวลาวันที่น้องชมพู่หายตัวไปสิบเอ็ดพฤษภาคม
ก็นำมาซึ่งกำลังใจ คนก็ไปให้กำลังใจลุงพลที่บ้านลุงพลป้าแตนเนี่ยโอ้โหกำลังใจมาเยอะมาก ถูกต้อง
ถูกต้องฮะเอาวันนี้ท่านผู้ชมดูคุณเดี๋ยวมาสอนดู คุณลุงท่านนี้ฮะ นี่มาจากลพบุรี
ค่ะ แล้วแกเนี่ยเดินเหินไม่ได้นะฮะลักษณะก็คือแขนขากล้ามเนื้อเนี่ยอ่อนแรง
แล้วเป็นโรคหัวใจ แต่บอกลูกๆบอกว่าพามาหน่อยเถอะ ช่วยพาพ่อมาบ้านกกอกที่มุกดาหารหน่อย
ดูข่าวน้องชมพู่ทุกวันตามคดีน้องชมพู่ทุกวัน ทางไทยรัฐทีวีไทยรัฐนิวโชว์เนี่ย
เห็นแล้วอยากมาให้กำลังใจลุงพลเหลือเกิน นี่ฮะ ลุงประเดิมรวมเจริญอายุหกสิบเจ็ดปีนะครับ
มาจากจังหวัดลบบุรีนะฮะ ค่ะนี่ไงคะคุณลุงก็ต้องนั่งรถวิวแชร์
ใช่ครับ เพราะคุณลุงเดินไม่ไหวแต่โอ้โหยังตั้งใจมาให้กำลังใจลุงพลนะ บอก
ตั้งใจมาเลยมาจอดรถอยู่ข้างถนนแถวบ้านลุงพลเนี่ย
ลูกสาวบอกว่าพ่อเนี่ยป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงเป็นโรคหัวใจด้วย
เดินไม่ได้ฮะเนี่ยไปไหนก็ลำบากลักษณะแบบนี้ครับทุกผู้ชมครับ
แต่ดูข่าวน้องชมพู่ทุกวัน พ่อบอกลูกว่าอยากมาบ้านกกอก
แล้วที่อยากมาเนี่ยอยากมาบ้านลุงพล อยากมาให้กำลังใจลุงพล
คือลูกสาวบอกกับเรานะฮะว่าตั้งแต่พ่อป่วยนะคุณเขียนมาสอน
เดินลำบากเดินไม่ได้กล้ามเนื้ออ่อนแรงเป็นโรคหัวใจเนี่ย
ไม่เคยบอกลูกไม่เคยร้องขอลูกเลยนะว่าจะให้พาไปไหนอะไรยังไง
มีครั้งนี้นี่แหละบอกพามาหน่อยเถอะพ่ออยากมาที่นี่ เลยต้องพามาครับ
เห็นพ่ออยากมาสมใจพ่อแล้วค่ะพามาแล้วอะเนาะ มาเจอลุงพลป้าแตนแล้วเป็นยังไงบ้าง ดีใจครับบ้าน
นี่ฮะมาจากลบบุรีเลย
นี่ครับลุงพลก็ไปช่วยเข็นรถเข้ามานะครับ
ทีนี้ถ้าย้อนไปเมื่อวานหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับถ้าท่านยังผู้ชมยังจำได้นะครับ
รถแห่ที่มาจากอำเภอส่องดาวสกลนครมาจอดที่หน้าบ้านลุงพลคันนี้ฮะ
เปิดเพลงดังลั่นเลย เพลงเร็วคึกคักคึกคักนี่ก็มี
แล้วก็มีเพลงช้าอยู่เพลงหนึ่งนะครับมาเปิดอยู่ที่หน้าบ้านลุงพล
ชื่อเพลงคือความจริงก็คือความจริง คนแต่งเนี่ยเขาบอกว่าชื่อไอกาอิ ค่ะ
คือมีในห้างจากกรุงเทพเนี่ยเขาจ้างให้มาบอกว่าเอาเพลงนี้มาเปิดหน่อย
เพราะเพลงความจริงก็คือความจริงอยากให้ลุงพลร้อง
มีคนร้องไกด์มาแล้วเอามาเปิดให้ลุงพลเข้าหู
เดี๋ยวจะได้เผื่อเอาไปร้องอัดแผ่นอัดเพลงอะไรก็ว่ากันไป
ค่ะลุงพลกับป้าแตนฟังก็น้ำตาไหลนะ ใช่
เนื้อหาของเพลงมันคือชีวิตของลุงพลกับป้าแตนตอนนี้
เนี่ยกอดกันร้องไห้ มีป้าจำลองป้าถอนเป็นเพื่อนบ้านเป็นญาติญาติที่สนิทกันก็โอ้โหมายืนกันเนี่ย
เดี๋ยวย้อนไปดูบรรยากาศเมื่อวานนิดหนึ่งกันแล้วกัน
ผมกำลังถูกใส่ร้าย ขอสาบานให้ผมดับดิ้นตาย ให้วอดวาย
กับหัวตะในตลอดฟังตา
ตบมือนะครับ
เมื่อวานนี้เพลง
นี้นี่เปิดอยู่หลายรอบ วันนี้เราก็ถามลุงพลนะครับ ใช่ค่ะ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

ทีนี้ที่คนที่เขาแต่งเพลงนี้มาแล้วก็ให้รถแห่มาเปิดให้ฟังเนี่ยแล้วอยากให้ลุงพลร้อง
ลุงพลบอกว่า ถ้าจะให้ตัวเองร้องเพลงนี้นะ ถามว่าร้องได้ไหม มันก็ร้องได้นั่นแหละ
แต่อาจจะร้องไม่จบเพลง หรืออาจจะร้องไม่เพราะ
เพราะถ้าร้องเนี่ยคงร้องได้ไม่เต็มเพลงอะ
ร้องได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่เนื่องจากความหมายมันกินใจมาก
ถ้าร้องไปแล้วเนี่ยเกรงว่าเดี๋ยวจะรู้สึกจุกจนอาจร้องไห้กลางเพลงนะ
พอร้องไห้กลางเพลงทีนี้ก็ร้องต่อไม่ได้
คือมันเป็นเพลงที่มันเป็นความจริงที่มันเกิดขึ้น ก็ฟังเนื้อเพลงแล้วมัน

เราอดกั้นไม่ไหวสิ่งที่มันแสดงไปก็คือ
เราก็พยายามที่จะ ตั้งสติแล้วก็พยายามที่จะไม่คิดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับ
ก็อย่างที่เห็นในภาพนะครับทุกคนก็เสียใจเหมือนกัน
ทั้งยายรองทั้งป้าถอนแล้วก็ป้าแตนด้วยครับ
ถ้าเกิดเป็นเพลงเกี่ยวกับน้องชมพู่อาจจะอาจจะร้องได้ไม่ดีนะ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่มันสะเทือนใจมันติดภาพของน้องที่เสียชีวิตบนภูเขามันติดตาผมมาทุกวันนี้
ก็ถ้าเกิดมันเป็นไปได้ก็คงต้องให้เวลากับการทำใจเรื่องพวกนี้ก่อน
เพราะว่าผมผมก็ยิ่งอยู่ในช่วงที่แบบมันยังคิดถึงน้องเขาอยู่ครับ
นี่ครับท่านผู้ชมครับ ส่วน ลุงพลจะร้องไม่ร้องอะไรยังไงก็ว่ากันต่อไปนะครับ
ดูบ้านลุงพลหน่อยกันแล้วกันนะครับคือเมื่อวานเนี่ยลุงพลกับป้าแตนบอกจะนอนบ้านคืนแรก
ตกลงเพราะเอิญไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ที่สกลนครด้วย ก็เลยไม่ทันได้กลับมานอนที่บ้าน
วันนี้ก็เลยมาจัดข้าวจัดของครับทุกผู้ชมครับเริ่มจัดบ้านกันแล้วป้าแตนก็เอาตู้มากั้นก่อน
แบ่งสัดส่วนในตัวบ้านก่อนนะครับบ้านนี้ชั้นเดียวนะฮะก็แบ่งสัดส่วนในตัวบ้านให้เป็นห้องต่าง
ที่เหลือก็เก็บงานพวกสร้างห้องน้ำอะไรพวกนี้อีกเล็กน้อยนะครับ ช่างยังทำห้องน้ำไม่เสร็จตอนนี้นะครับ
เรื่องทำบุญขึ้นบ้านใหม่ลุงพลบอกว่ายังไม่กำหนดวันนะครับเพราะว่าตามประเพณีของชาวภูไทย จะไม่ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ช่วงเข้าพรรษา เดี๋ยวคงต้องรอให้ออกพรรษาก่อน
ส่วน ประเด็นที่เป็นกระแสดราม่าตามเพจต่างๆวันนี้เขามีการเสนอข้อมูลข่าวสารกันบอกว่าเออเดี๋ยว สิบหกสิงหาคมนี้ตำรวจอาจจะมีการแถลงสรุปคดี
หรือว่าติดตามความคืบหน้าทางคดีของทางตำรวจนะ เพราะว่ามันอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นเกี่ยวกับผลที่จะออกมาหรือเปล่า
ลุงพลบอกว่า ก็ไม่กังวลอะไรนะครับ
เพราะปกติก็ไม่ได้ติดตามข้อมูลข่าวสารทางโลกโซเชียลเท่าไหร่อยู่แล้ว
ทีนี้ค่ะไปดูบรรยากาศที่บ้านของน้องชมพู่กันบ้างนะคะ
ตอนนี้คือคุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่ก็ได้มีการจัดบ้านเตรียมพื้นที่
เพื่อที่จะทำบุญร้อยวันให้กับน้องชมพู่จะมีการทำบุญกันสิบเก้าสิงหาคมนะคะ
วันนี้แม่ของน้องชมพู่ไม่อยู่บ้านเพราะว่าไปจังหวัดสกลนครไปตั้งแต่เช้าอะค่ะ
ไปซื้อของเตรียมใช้ในงานทำบุญร้อยวันให้กับน้องชมพู่นะคะ
ก็คุณพ่ออยู่คุณพ่ออนามัยวงศรีชาก็เลยออกมาต้อนรับประชาชนที่เขาเดินทางไปให้กำลังใจนะคะ
คนก็ไปให้กำลังใจที่บ้านพ่อแม่ของน้องชมพู่ต่อเนื่องทุกวันเช่นเดียวกันนะคะ
มีคนเดินทางมาจากสุราษฎร์ธานีบอกเลยว่านั่งรถตู้กันมาจากสุราษฎร์ธานีอะค่ะ
มากันสิบกว่าคนออกจากสุราษฎร์ธานีตั้งแต่เที่ยงเมื่อวานมาถึงวันนี้ตอนเช้านะคะ
ชาวบ้านจากจังหวัดมหาสารคามก็เหมารถมามาให้กำลังใจพ่อแม่ของน้องชมพู่
พอมาถึงก็มีแม่ เอ่อเป็นคนที่ใส่ชุดสีน้ำเงินเนี่ยนะคะที่จุดธูปนี่ค่ะ
มาถึงปุ๊บ ก็เนี่ยค่ะจุดทูบคนที่มาด้วยกันทั้งทีมก็ไหว้บอกกล่าวสารหลักบ้าน
คือเขาบอกว่าที่ต้องทำพิธีแบบนี้ก่อนเขาเป็นคนต่างถิ่นไงคะ
มาในพื้นที่ก็ต้องบอกกล่าวสารหลักบ้านก่อนขออนุญาต เข้าบ้านกกอกนะคะนี่นะคะ
ก็มาทำพิธีจุดทูปบอกกล่าวหลังจากนั้นเนี่ยก็นำฝ้ายผูกแขนสีแดง
ผูกข้อมือให้กับพ่อของน้องชมพู่แล้วก็บอกว่าขอให้ครอบครัวของน้องชมพู่
เรื่องราวนี้ไปให้ได้ นี่ค่ะ ส่วนงานก่อสร้างบ้านนะคะ
ทีมข่าวก็ถามพ่อของน้องชมพู่ว่าคืบหน้าถึงไหนแล้วสำหรับการเตรียมบ้านเตรียมพื้นที่
ทำบุญร้อยวันให้กับน้องชมพู่พ่อก็บอกว่าจะเร่งทำผนังบ้านให้เสร็จก่อนนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเริ่มในส่วนของห้องน้ำ แม่ของน้องชมพู่เดินทางไปซื้อบานหน้าต่างค่ะ
ที่ร้านก่อสร้างในจังหวัดสกลนครก็จะนำมาติดตั้ง ก็จะมีการต่อเติมด้วยนะคะ ครับ
เดินทางไปซื้อของใช้ต่างๆด้วยในการทำบุญร้อยวันมีแก้วน้ำมีเสือมีแผ่นล้างจานชามช้อนมีด
ก็คือทุกอย่างที่จำเป็นต้องใช้ในงานทำบุญนะคะก็ไปซื้อในสกลนคร ครับ
พ่อของน้องชมพู่บอกว่าที่แม่ไปซื้อเนี่ยนะ เจ้าของร้านไม่คิดเงิน
นี่ค่ะไม่คิดเงินบอกว่าขอมอบให้เพื่อร่วมทำบุญร้อยวันของน้องชมพู่ด้วยเลยก็แล้วกันนี่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ เรื่องการไขปริศนาว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่เนี่ยนะฮะ
ถ้าท่านผู้ชมยังจำได้นะครับเมื่อ สองวันก่อนเนี่ยมีทนายรัชพลสุริสาครนะครับ
เป็นประธานชมรมสนับสนุนการต่อสู้เพื่อความยุติธรรม มาเยี่ยมลุงพลนะครับ
แล้วก็ได้ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ เพราะว่าทนายรัชพลเนี่ยบอกว่าอยากไปดูจุดที่น้องชมพู่เสียชีวิต
ลุงพลก็ไปด้วยนะฮะลุงพลพาไปด้วยทนายรัชพลบอกว่าอยากจะมาวิเคราะห์ข้อมูลดูว่าเป็นไปได้หรือไม่
ที่น้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบจะเดินขึ้นไปบนภูเหล็กไฟเอง
แล้วก็ลงมาไม่ได้พลัดหลงอะไรแบบนี้แล้วไปเสียชีวิตอยู่ตรงนั้นนะครับ
ก็เลยเดินขึ้นไปดู เดินขึ้นไปจนถึงจุดที่น้องชมพู่เสียชีวิตอยู่อะครับ
นายรัชพลกับลุงพลก็ไหว้บอกน้องชมพู่นะบอกว่าเนี่ยได้มาเยี่ยมมาหา
และอยากจะให้น้องชมพู่ได้รับความเป็นธรรมให้มากที่สุด
น้องชมพู่ครับผมทนายรัชพลศิริสาครนะครับวันนี้มา เคารพศพของน้องชมพู่นะครับ
ตรงจุดเกิดเหตุแล้วก็ขอให้น้องชมพู่ไปสู่สุขตินะครับ
แล้วก็ทางคดีเนี่ยก็ถ้าเป็นไปได้นะฮะอยากให้เกิดความยุติธรรมมากที่สุดนะครับ
แล้วก็ไม่ต้องห่วงทางนี้นะฮะทางตำรวจก็น่าจะดูแลอย่างเต็มที่นะครับผล
ก็เป็นกำลังใจให้ทางตำรวจแล้วก็ขอให้น้องชมพู่ไปสู่สุขตินะครับ
ลุงพลก็ขึ้นมาด้วยนะครับลุงพล นำกะละแมมาวาง แล้วก็กรวดน้ำให้กับน้องชมพู่ด้วยนะครับ
ในจุดที่เจอศพบนภูเหล็กไฟลุงพลบอกว่าทุกครั้งที่ขึ้นมาที่จุดเจอศพน้องชมพู่
ต้องนำน้ำนำขนมนำของที่น้องชมพู่ชอบขึ้นมาให้ด้วยตลอดเพื่อเอามาให้หลาน
แล้วทุกครั้งเวลาที่ขึ้นมาเนี่ยจะด้วยเหตุผลอะไรยังไงก็แล้วแต่
มาถึงจุดนี้ทีไรภาพในวันนั้นวันที่เจอศพน้องชมพู่ ซึ่งลุงพลได้ขึ้นมาเนี่ยนะครับ
มันกลับมันย้อนมาทุกครั้ง บางครั้งเวลาพอลงกลับไปถึงบ้านกลางคืนนี่นอนไม่หลับนะฮะ
ถ้าเกิดว่าวันไหนได้ขึ้นมา เพราะภาพมันติดตามาก
ลุงพลบอกว่าลุงพลนี่เป็นญาติคนเดียวในครอบครัวนะครับ ที่ได้ขึ้นมาเห็นน้องชมพู่ในวันที่เสียชีวิตอยู่ตรงนี้
ก็ถ้ามีโอกาสขึ้นมาก็ต้องกราบครับเพื่อบางทีก็ถ้ามีของกินหรือว่าเป็นอะไรที่เราติดไม้ติดมือก็ ก็แบ่งให้น้องกินครับ
เมื่อกี้เอากะละแมให้น้องห้าคำครับแล้วก็หยาดน้ำให้น้อง
ขึ้นมาทุกครั้งก็คิดถึงชมพู่ทุกครั้งก็พยายามที่จะไม่พูดอะไรเยอะพอพูดออกไปมันก็สะเทือนใจเหมือนนั้นครับ
ก่อนที่จะเกิดเรื่องน่ะ เราเคยอยู่กับชมพู่แบบ แบบหลานกับลุงหลานกับลุงเวลาเขามาเราก็อบอุ่นนะเวลาหลานไปเล่นที่บ้าน
แต่พอเรามาเจอสภาพที่หลานเรามานอนเสียชีวิตบนภูเขา มันเป็นภาพที่ผมสะเทือนใจมาก
ไม่คิดว่าเราจะต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ครั้งบางทีก็ถ้าได้มีเวลาขึ้นมาอย่างเงี้ย
พยายามว่าเขาไม่อยู่กับเราแล้ว

หลานเราได้ไปสู่สุขติพบที่ดีที่สูงกว่าแล้ว
ก็คือยังยังคงคิดถึงเขาตลอด
ก็เขาต้องอยู่ในความทรงจำเราตลอดไป

ไม่อยากจะเห็นคือน้องเสียชีวิต คือทีแรก ทีแรกเรามีความหวังว่า
อยากจะเจอน้องในสภาพที่น้องยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งเราก็หวังมากตอนนั้นนะ
หวังมากว่าเป็นไปได้อยากให้น้องยังมีชีวิตอยู่
ภาพนั้นยังคงติดตาผมเพราะว่า เพราะว่าเป็นญาติคนเดียวที่มาเห็นสภาพน้องอยู่ครับ
นายรัชพลบอกว่าก่อนที่จะขึ้นมาที่ภูเหล็กไฟ ก็ให้น้ำหนักว่าน้องชมพู่อาจจะเดินขึ้นมาเองนะครับ
มากกว่าจะมีคนพาขึ้นมาแต่พอมาเห็นสถานที่จริงได้ขึ้นไปเองจริงเนี่ย
นายรัชพลบอกว่าเปลี่ยนความคิดใหม่เลยนะฮะว่าน้องชมพู่ไม่สามารถขึ้นมาเองได้แน่นอน
เพราะว่าระยะทางที่ขึ้นมาหลายร้อยเมตรเนี่ยมันชันมากขนาดธนายรัชพลที่เป็นผู้ใหญ่ยังขึ้นมาลำบาก
น้องชมพู่เด็กหญิงอายุสามขวบเชื่อว่าเป็นไปได้ยากมากที่จะเดินขึ้นมาเอง
แต่ถ้าตำรวจ สรุปคดีว่าน้องชมพู่เดินขึ้นมาเองจริง ทนายรัชพลบอกว่าก็ต้องมีหลักฐาน
มีการวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญต้องมีแพทย์จิตวิทยาเด็ก ที่มาวิเคราะห์มาให้ข้อมูลมายืนยันด้วย
ว่าเอ๊ะทำไมเด็กวัยสามขวบถึงขึ้นมาเองจะขึ้นมาเองได้เพราะอะไร
นี่นะฮะทนายรัชพลบอกนะครับ หากคดีสรุปได้ว่ามีคนพาน้องชมพู่ขึ้นมายังจุดที่เสียชีวิต
ตำรวจก็ต้องมีหลักฐานที่สามารถบอกได้ด้วยว่าใครเป็นคนพาน้องชมพู่ขึ้นมาพาขึ้นทางไหนแล้วใช้วิธีการไหนในการพาเด็กขึ้นมา
อาจจะเดินมาได้นะเพราะว่ามันไม่ชันมากแต่จะมีช่วงหนึ่งนะฮะที่ชันมากซึ่งผมคิดว่าเนี่ยเด็กตัวนิดเดียวเนี่ยไม่น่าจะขึ้นได้เพราะว่าถ้าขึ้นเนี่ยต้องคานขึ้นเลยแหละนะฮะอย่างผู้ใหญ่อย่างเราเนี่ยยังต้องออกกำลัง ออกออกใช้แรงงานเยอะถึงจะขึ้นมาได้ครับ
ตรงนี้แปลกนะผมเดาเอาแล้วกันนะว่าอาจจะเสียชีวิตจากข้างล่างนะแล้วก็ อาจจะมีคน พาขึ้นมา ซึ่งคนที่พาขึ้นมาเนี่ย ก็ต้องแข็งแรงหน่อยแหละนะครับเพราะว่าตัวเองขึ้นด้วยแล้วก็ พาเด็กขึ้นด้วยแต่ผมว่าไม่ไม่น่าเกินกำลังนะผมว่าสามารถที่จะ ยกเอ่ออาจจะ อะไรสักอย่างเนี่ยพาเด็กขึ้นมาได้ครับแต่ไม่ถึงกับอุ้มขึ้นมาหรอกอุ้มอุ้มขึ้นมาคงไม่น่าไม่น่าจะเป็นไปได้ครับ เนี่ยฮะ
รัชพลบอกว่าไอ้จุดอื่นเนี่ยมันยังไม่เท่าไหร่ฮะ แต่จุดสี่ร้อยเมตรสุดท้ายก่อนถึงจุดที่เจอศพน้องชมพู่เนี่ยโอ้โหมันชันเหลือเกิน ขนาดผมนี่ยังต้องแทบแบบ แทบจะคลานขึ้นไปเลยอะ ค่ะ อืม ค่ะ คือหลายคนที่ลองขึ้นไปบนภูเหล็กไฟจุดที่พบศพของน้องชมพู่ก็จะพูดเหมือนเหมือนกันนะคะ ว่ามันยากมากจริงๆที่น้องชมพู่จะเดินขึ้นไปเอง เพราะ ว่าโอ้โหผู้ชายหนุ่มๆแต่ละคนที่ลองเดินขึ้นไปอะ ครับ ใช่
ภาคภูมิลองเดินขึ้นไปยัง ใช่ ค่ะ ผมเดินขึ้นมาแล้วฮะ ถามว่ายากไหมมันก็ยากแหละ แต่เราก็ไม่สามารถพูดได้เต็มปากเต็มคำว่า ไม่มีทางเป็นไปได้ไม่สามารถเป็นไปได้อันนี้ก็ต้องให้ตำรวจเขาเป็นคนบอกอะใช่ไหม ใช่ถูกต้องฮะถ้าถามว่ายากไหมยากฮะ ลุงพลนะครับบอกว่าถ้าสุดท้ายตำรวจสรุมัน จริงคือเรา จะฟันธงไม่ได้ไงแต่ถามว่ามันยากไหมคือมันยากจริง ปคดีว่าน้องชมพู่เดินขึ้นมาเองในส่วนตัวลุงพล ยากที่จะเชื่อ หากคดีสรุปมาเป็นแบบนี้จริงๆ
ต้องให้ครอบครัวน้องชมพู่ก็คือคุณพ่อคุณแม่เป็นคนตัดสินใจ ว่าจะเอายังไงสำหรับผลสรุปคดีแบบนี้ ค่ะ มันทำใจยากถ้าถ้าว่าผลออกมาบอกว่าน้องสามารถเดินขึ้นมาเองได้
ผมทำใจยาก เพราะว่า คือทุกคนที่ขึ้นมาเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันมันเป็นไปได้ยากครับ เห็นทนายแกบอกว่าถ้าน้องจะขึ้นมาเองได้ก็คือตำรวจก็ต้องมีหลักฐานที่โยงแน่ๆ ใช่ครับใช่มันก็ต้องคงเป็นไปตาม ไปตามกับ
ที่ศาลเขาจะรับฟังครับถ้าว่าพูดถึงเรื่องวิทยาศาสตร์นิติวิทยาศาสตร์ก็ต้องมีหลักฐานต่างๆครับ
แต่ถ้าสรุปมาเป็นแบบนั้นเราก็ทำใจยากลำบากเหมือนกัน ก็ ลึกๆก็ ตอนนี้ลึกๆผมตั้งหลังจากที่โดนเรื่องต่างๆเข้ามาเยอะแยะมากมายนะ
ผมก็พยายามที่จะให้ครอบครัวน้องชมพู่เป็นคนตัดสิน
ตัดสินใจทุกเรื่อง เพราะว่าผมคงคงจะตัดสินอะไรได้ไม่เยอะ
เพราะว่าครอบครัวเราก็ดูมันจะห่างกันออกห่างกันออกไป
ห่างกันออกไป แต่ว่าแม่ชมพู่เมื่อวานเขาก็บอกว่าเราเราก็เหมือนพี่เคยป้าแตนก็เหมือนพี่สาว ก็ก็
ผมก็ได้ดูข่าวอยู่นะก็มันก็ดีครับเป็นนิมิตดีที่ที่เขายังไม่ตัด
ที่เขายังไม่ตัดญาติขาดมิตรกับเราก็ดีครับโอกาสที่จะกลับมาคืนนี้ก็มีเยอะ
แต่ถ้าย้อนกลับไปเรื่องของคดีถ้าสรุปสรุปมาปุ๊บ สรุปคดีมาว่าน้องขึ้นมาเองก็ต้องให้ครอบครัวเขาตัดสินใจว่าจะเอายังไง
ใช่ครับถ้าเกิดว่าทางพ่อแม่น้องชมพู่ต้องการจะต่อสู้ต่อเราก็ต้องอยู่เคียงข้างกันครับ
นี่นะคะเรื่องที่เกี่ยวกับลุงพลวันนี้มีหลายประเด็นค่ะคุณผู้ชมมีอยู่ประเด็นหนึ่งนะคะที่แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลจนทำให้ลุงพลกับป้าแตนก็ต้องบอกว่าขอออกมาชี้แจงหน่อย
คือเขาแชร์กันว่าตอนนี้โอ้โหลุงพลโชคดีคือแน่นอนมีกำลังใจมีคนช่วยเหลือส่งของส่งอะไรไปเยอะแล้วล่าสุดกำลังจะโชคดีถึงขั้นที่ว่ามีคนจะผ่อนรถปิกอัพให้ หรือฮะ
มีคนโพสต์เอาไว้แบบนี้ เราก็ไม่มั่นใจเอ๊ะ ว่าจริงหรือไม่จริงยังไง ครับ อืม
ก็ต้องไปถามลุงพลกับป้าแตนนะคะคือมันเป็นดราม่าในโลกโซเชียลเลยนะคะ
คุณผู้ชมคือมีการโพสต์ภาพเหมือนกับกลุ่มแฟนคลับของลุงพล
แล้วก็มีข้อความแบบนี้ค่ะเตรียมรับโชคอีกมีคนใจดี
จะช่วยผ่อนรถพลิกอัพนี่ เราไปถามลุงพลกับป้าแตนมาให้แล้วนะคะ
ประเด็นนี้นะคะป้าแตนบอกว่าก่อนหน้านี้มีแฟนคลับติดต่อทางโทรศัพท์
มาจากต่างประเทศพูดหยอกล้อให้กำลังใจว่าเดี๋ยวจะผ่อนงวดรถกระบะให้นะ
แต่ก็ไม่ได้มีใครผ่อนให้นะคะป้าแตนบอกแค่เป็นการพูดแซวหยอกล้อกันเท่านั้น
ไม่ได้มีใครติดต่อจะช่วยผ่อนอะไรแบบจริงจังค่ะการผ่อนรถกระบะเนี่ยนะคะ
แตนก็เลยอธิบายให้ฟังแบบนี้นะคะงวดรถกระบะจะต้องผ่อนชำระเจ็ดปี
ซื้อมือสองมาค่ะผ่อนมาแล้วสองปีผ่อนเป็นงวดงวดงวดละ เก้าพันห้าร้อย บาท
ถ้าจะต้องผ่อนให้หมดเนี่ยยังเหลืออีกตั้งห้าปีนะคะ
จะต้องผ่อนรวมรวมแล้วเป็นเงินอีกประมาณห้าแสนเจ็ดหมื่นบาทค่ะ ถ้าใครติดต่อมาจริง
แตนก็พูดแบบขำแซวคุยเล่นแบบทีเล่นทีจริงอะนะ
บอกก็ดีสิแต่ใครจะไปใจดีขนาดนั้น
ที่ว่าจะให้อะไรนะเตรียมรับโชคอีกมีคนใจดีจะช่วยผ่อนรถพลิกอัพ
ส่วนคนยังมาให้กำลังใจหนาแน่น จ้ะใช่คนนี้ไหมคะประเด็นที่เพื่อนจะจะแบบให้เงินมา อ๋อ
ไม่ใช่หรอกคนที่คนที่มาหาเรายังไม่มีใครพูดเรื่องนี้นะ
คนที่มาหาป้าถึงบ้านเนี่ยไม่มีใครพูดเรื่องนี้เลย
เพราะฉะนั้นไม่ใช่หรอกโทรศัพท์เราไม่ได้คุยแบบ
เราคุยแค่แป๊บเดียวเราก็วางอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็พูดแล้วเขาก็เงียบไปแล้วนะ
ไม่น่าเป็นประเด็นหรอก แค่ครั้งเดียว
พี่เขาเอามาให้ดูแล้วก็อย่างเงี้ยเขาก็คุยก็เออไม่มีอะไรแล้วเลย
แล้วก็คิดว่าคือเอาง่ายเนอะจะมีใครที่จะมาทุ่มเอา
ค่างวดรถตั้งหลายปีมาช่วยเราขนาดนั้นอะไรอย่างนี้
ก็คือข่าวก็คือข่าวนะแต่คนที่ให้ดูนี่ไม่ใช่
ก็ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าเพจนี้มาจากไหนนั่นเลย
แต่ถ้าเพจนี้มาช่วยป้าก็จะโอเคอยู่นะ

ไม่ใช่ลงมั่วนะไม่มีแต่ไม่มี
บ้านป้าที่ที่มาหาป้าเขามีน้ำใจเขาแค่มาผูกแขน
แล้วก็น้ำใจแบบเป็นห่วงนะอะไรอย่างนี้ไม่มีให้อย่างนี้หรอก
นี่นะคะป้าแตนก็พูดแบบตรงตรงซื่อขำไงแกมหยอกว่าโอ๊ย
จะมีไหมล่ะถ้ามีก็ดีสิแต่ใครจะไปใจดีขนาดนั้นห้าแสนกว่าบาทนะ
แต่ยืนยันว่าไม่มีนะฮะ ครับไม่มีนะคะ
ลุงพลก็ยืนยันค่ะว่าไม่มีใครติดต่อมาแบบนั้นนะคะ
กระแสที่โพสต์กันในโซเชียลไม่จริงเลย
ที่นำภาพลุงพลป้าแตนถ่ายรูปกับแฟนคลับ
แล้วก็มีข้อความบอกว่าจะผ่อนรถให้ปิดงวดให้
ลุงพลย้ำว่าไม่มีอย่าไปเชื่อค่ะ
มีแต่ว่างวดล่าสุดนะคะเดือนนี้เลย
มีคุณครูท่านหนึ่งช่วยผ่อนให้
เพราะเห็นว่าลุงพลไม่ได้ทำงานก็เลยช่วยเหลือมา
แค่งวดเดียวนะคะของเดือนนี้เท่านั้น
ลุงพลก็เลยบอกว่าอย่าเข้าใจผิด
ถ้ามีอะไรอยากรู้ถามผมได้เลย
เดือนนี้ผมไม่ผมไม่ทำงานไง
เขาก็เลยถามว่าที่ไม่ได้ทำงานมีค่างวดรถไหม
เขาก็เลยส่งมาให้เก้าพันห้า เดือนนี้เหรอคะ

ครูที่ไหนผมจำไม่ได้เพราะว่าครูเขาก็ไม่ได้บอกว่า
เขาเขาก็ไม่ได้ประสงค์ที่จะออกนามอะไรมากมาย
แต่เขาก็พยายามติดต่อกับเราแล้วก็ช่วยเรามาเขาก็

มันก็มีทั้งข้อเท็จจริงแล้วก็ โซเชียล

ถ้าอยากทราบอะไรก็โทรมาที่เบอร์ลุงกับป้าก็ได้

ยินดีรับฟังทุกข้อคอลหานะครับ
ไม่ว่าจะเป็นการบริจงบริจาค
หรือว่าหมายเลขบัญชีที่อยู่ในเฟสอยู่ในไลน์นั่นน่ะ
ถ้าไม่มั่นใจโทรมาถามผมได้
โอ้โหลุงพลให้เบอร์โทรศัพท์ไว้เลยเหรอคะ

ใครมีอะไรจะสอบถามลุงพลก็โทรไปแล้วกัน

งวดหนึ่งก็ เก้าพันห้าร้อย บาท

คนที่ช่วยเหลือมาเนี่ยเป็นคุณครู
ค่ะเห็นว่าลุงพลไม่ได้ทำงานไงฮะเดือนเนี้ย ครับอ่า
ท่านผู้ชมครับ เมื่อวันที่ป้าทินชาวบ้านที่บ้านกกตูมหายตัวไปบนเขาอะ
ค่ะแต่สุดท้ายลงมาแล้วนะ หมอธรรมตาทิพย์เป็นหมอธรรมประจำบ้านกกตูมเนี่ย
บอกว่า มันก็อาจจะมาเป็นเพราะว่า ลุงพลไปปักทูบกลับหัวหรือเปล่า
บอกว่าอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ป้าทินหลงป่าวันนั้น ครับ
วันที่ไปสาบานกับครอบครัวแล้วไปปากทูบกลับหัว
เพราะว่ามันถือว่าทำให้เออมันเกิดเรื่องร้ายร้ายขึ้นในหมู่บ้านอืม
ลุงพลก็บอกว่าโอ้โห จะมาเกี่ยวข้องอะไรกัน
เพราะว่าผมก็ทำพิธีขอเข้ามาไปเรียบร้อยแล้ว ถ้าหมอธรรมตาทิพย์พูดแบบนี้เนี่ย
คือมาหาผมที่บ้านดีกว่า ค่ะ ถ้ามีปัญหาอะไร
มาหาผมที่บ้านมาคุยกันที่บ้านดีกว่า นี่ฮะ
วันนั้นนะฮะที่เราไปถามลุงพลเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ล่าสุดครับ
พอได้ฟังลุงพลพูดแบบนี้นะฮะภรรยาหมอธรรมตาทิพย์ บอกว่าขอชี้แจงหน่อย
ขอชี้แจงผ่านทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปถึงลุงพลหน่อย
เพราะเธอได้ยินแบบนี้เธอบอกไม่พอใจเลย
ลุงพลออกมาพูดลักษณะท้าทายหมอธรรมตาทิพย์
เนื่องจากเรื่องที่หมอธรรมตาทิพย์สามีของเธอแนะนำให้ลุงพล
ทำพิธีขอขมาไปไหว้สารหลักบ้านให้ถูกต้องเรียบร้อยเนี่ย
จะได้ไม่เกิดเรื่องร้ายเกิดขึ้นในหมู่บ้านอีก
หลังจากไปปักทูบกลับหัวที่วัดถ้ำภูผาแอกเนี่ย
แต่ลุงพลมาพูดอย่างนี้มันลักษณะท้าทายกันเกินไป
ถ้ามีอะไรเนี่ยก็มาหามาคุยกันดีก็ได้
เพราะความจริงบ้านของหมอธรรมตาทิพย์กับบ้านของลุงพล
ก็ไม่ได้ไกลกัน ภรรยาของหมอธรรมตาทิพย์บอกว่า
เรื่องการทำบุญการไหว้พระในหมู่บ้านเนี่ย
ก็ตั้งข้อสังเกตอยู่เหมือนกันนะ
ทำไมลุงพล ไม่ยอมมาทำบุญกับวัดกับพระในหมู่บ้านเลย
ในพื้นที่บ้านกกอกในพื้นที่ตะบนกกตูมเนี่ย
ไม่ไหว้พระไม่ทำบุญเลย ทำไมตระเวนไปทำบุญในวัดที่มีชื่อเสียง
วัดที่ใหญ่โตในหลายพื้นที่
เป็นเพราะว่าลุงพลเนี่ยต้องการสร้างกระแสหรือเปล่า
ลุงพลเปลี่ยนไปหรือเปล่า อันนี้ภรรยาหมอธรรมตาทิพย์พูดนะฮะ ค่ะ
แล้วเรื่องนี้นะครับทุกผู้ชมครับภรรยาหมอธรรมตาทิพย์เขาอ้างว่า
มีคนใกล้ชิดลุงพลมาบอกกับเธอว่าตอนนี้ลุงพลเปลี่ยนไป
นิสัยไม่เหมือนก่อน พูดอะไรบอกอะไรก็ไม่เชื่อ
ถ้าจะเชื่อก็เชื่อคนอื่นไม่เชื่อญาติพี่น้อง

คล่องใจอีกอย่างหนึ่ง ลุงพลไปทำบุญน่ะ
ไปวัดที่ใหญ่โตน่ะที่มีชื่อเสียงน่ะครับ
ทำไมถึงไปแบบนั้นแล้ววัดที่ตำบลกกตุมล่ะ
ไม่ไปทำบุญไหมแค่ถ้ำพระแอกก็ได้
ไปทำบุญไม่ได้เสียตังค์ไปแค่ตักบาทหยาดน้ำให้กับน้องชมพู่
ให้ตัวเองน่ะทำไมถึงไม่ทำที่ที่ว่าไม่ทำก็มันไม่ดังไง
ไปวัดใหญ่เจอคนดังพระดังคนดัง
แม่คิดว่าแกหากระแสอะ กระแส เออที่วัดบ้านแกไม่ทำก็ไม่ไม่มีกระแสไง
มันไม่ดังไงวัดมันไม่ดังไงแค่ไปทำบุญแค่ตักบาทอย่างนั้น
แค่นั้นก็ยังไม่ไปเลย นี่ฮะ ภรรยาหมอธรรมตาทิพย์เขาฝากมา
ลุงพลก็เลยบอกว่างั้นขอตอบหน่อย เอาเลยฮะ
ลุงพลบอกว่าฟังผมก่อนครับที่บอกว่าก็ให้หมอทำตาทิพย์
มาหาที่บ้านเลยแล้วกันจะได้คุยกันแบบให้เข้าใจ
ประเด็นก็คือไม่ได้เป็นการท้าทายว่าโอ้โหมาเจอกันสิอะไรอย่างนี้นะ
ประเด็นก็คืออยากจะให้มาที่บ้านจะเลี้ยงน้ำเย็นเย็น
จะคุยกันดีว่าเรื่องต่างเกี่ยวกับการทำนาย
ควรจะยุติได้แล้วน่าจะปล่อยให้เป็นเรื่องของตำรวจได้แล้ว
เรื่องที่เลือกไปทำบุญกับวัดดังลุงพลก็ยืนยันว่า
สถานที่ไหนที่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ลุงพลไปได้หมด
ก็เพื่อให้เกิดความสบายใจการที่ไม่ไปทำบุญกับวัดแถวบ้าน
เนื่องจากว่าช่วงนี้ เหตุการณ์ยังไม่ปกติ
ก็คือยังมีเรื่องราวของคดีน้องชมพู่อยู่ก็เลยยังไม่ได้ไปทำบุญที่วัดแถวบ้าน
ครับไม่ได้ต้องการจะสร้างกระแสอยากดังอะไรที่ไปวัดดังดังอะค่ะ
เกิดว่าสถานที่ที่ไหนที่มันเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในแต่ละจังหวัด
ซึ่งมีคนแนะนำผมก็ได้เดินทางไปทำบุญแต่ละวัดครับ
ผมไม่เกี่ยวว่าจะเป็นที่ที่ตรงไหนในประเทศไทยผมไปได้หมดแต่ว่าการทำบุญที่บ้านเราเนี่ย
บางทีก็มันเหตุการณ์มันยังไม่ปกติแล้วก็ไปทำบุญตรงที่เราสบายใจครับ
ประมาณนั้นครับ แต่จริงๆแล้วประเด็นนี้ลุงพลก็ไม่ได้รู้สึกไม่สบายใจอะไร ไม่
ครับไม่ครับเพียงแต่ว่าการที่จะพูดขึ้นมาลอยแบบทำให้คนอื่นเขาไม่สบายใจ
ก็อยากจะให้ทางหมอธรรมท่านยุติการทำนายแค่นั้นเอง แล้วก็จะชวนท่านมาคุยกันที่บ้านแค่นั้นเอง
ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับครับ ยินดีครับยินดีเขาอยู่บ้านใกล้กัน ค่ะก็ยินดีเนอะ
อยู่บ้านใกล้กันนี่ก็รู้จักกับพ่อฟางเนอะชื่อเขาเรียก พ่อฟางอะไรนี่แหละชื่อแกครับ
ความจริงแล้วมันก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละท่านนะเนาะว่าใครจะไปทำที่ไหนอะไรยังไง
มันก็เป็นสิทธิ์ของแต่บุคคลแต่ละบุคคลใช่ไหมถ้าไม่ได้ไปรบกวนใคร
ไม่ได้ไปละม่งละเมิดกฎหมายสิทธิอะไรยังไงใช่ไหมเรื่องของสิทธิส่วนบุคคลเนี่ยนะครับ
เพียงแต่ว่าตอนนี้ต้องยอมรับว่าลุงพลเขาเป็นคนดังไปแล้วใช่ไหม
โดยเฉพาะในพื้นที่บ้านกกอกเนี่ยคนก็มาให้กำลังใจเยอะนะครับ
แต่คำถามที่ว่าเอานะวันนี้ลุงพลเปลี่ยนไปหรือเปล่าอ่า
จะเปลี่ยนไปเพราะอะไรอันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมเขาด้วยนะ
เปลี่ยนไปเพราะว่าเขาโอ้โหมีคนมาหาทั้งวันจนไม่มีเวลาไปหาใครหรือเปล่า
หรือว่าเปลี่ยนไปเพราะอะไรยังไงอันนี้มันก็ต้องไปดูกันชัด
ดูให้ละเอียดใช่ไหมแต่มันก็เป็นสิทธิของเขานะ
เขาจะทำอะไรยังไงอะ เราลองไปถามพระสมบัตินะฮะ
พระสมบัติเนี่ยท่านสนิทกับลุงพลนะ ใช่ค่ะ
เวลามีอะไรทำงานด้านการเกษตรพืชผักสวนครัว ของวัดของชุมชน
ลุงพลเขาเป็นปราชชาวบ้านเขาทำเกษตรให้กับชาวบ้านในพื้นที่ด้วย มาทำอยู่ด้วยกันตลอด
ค่ะแล้วพระสมบัติก็จะเอ่อเวลาให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเราอะ
ชอบทิ้งท้ายเป็นเหมือนปริศนธรรมอะ
ให้คนวิเคราะห์คิดตามกันเอง ใช่นะ
ดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร เกี่ยวกับเรื่องเนี้ย
เรื่องที่ภรรยาหมอธรรม หมอธรรมประจำหมู่บ้านเนี่ย
ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะทำไมลุงพลเดี๋ยวนี้ไม่ทำบุญกับวัดในบ้านในพื้นที่
ต้องไปทำบุญวัดใหญ่วัดดังเปลี่ยนไปหรือว่าต้องการสร้างกระแสอะไรหรือเปล่า
พระสมบัติบอกว่า เรื่องนี้มันเป็นเรื่องความศรัทธาส่วนบุคคลเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะ
ลุงพลเขาจะไปทำบุญที่ไหนไปทำบุญวัดไหน อันนี้มันเป็นสิทธิ์ของเขา
แต่ถ้าถามว่าลุงพลณขณะนี้ เหมือนลุงพลคนเดิมไหม
พระสมบัติท่านก็บอกกับติผู้สื่อข่าวของเราตรงนะฮะ
ว่าลุงพลที่เห็นตอนนี้เนี่ย ไม่ใช่ลุงพลคนเดิม แต่ในความหมายของท่านเนี่ย ค่ะ
หมายถึงว่าไม่ได้เป็นชาวบ้านกกอกคนธรรมดาแล้ว
กลายเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปแล้ว แต่เอาละ ในเมื่อเหตุการณ์มันมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ย
พระสมบัติท่านก็เลยพูดเป็นปริศนธรรมคุณเขียนมาสอน ค่ะ
ท่านบอกว่าอย่างนี้อยากให้ข้อคิดไปถึงครอบครัวน้องชมพู่ทุกคนเลยนะ
เรื่องราวต่างของน้องชมพู่ของคดีน้องชมพู่เนี่ย
ในเมื่อมันเดินมาถึงขนาดนี้แล้ว อยากฝากเตือนคนในครอบครัวของน้องชมพู่
ว่าหากรักน้องชมพู่จริง ก็ควรจะทำอะไรให้น้องชมพู่บ้าง
ไม่เคยใส่บาตรไม่เห็นหน้าด้วย
เราเคยเดินไปถึงบ้านเขาบ้างไหมครับ

เคยเดินไปหนหนึ่งก็พอ เห็นเขาไม่ใส่แล้ว
แล้วก็ไปอีกทีก็ไม่เขาไม่อยู่บ้าน ก็เลยไม่ไม่ไม่ไป
จะเป็นที่นี่มัน เป็นวัดไม่มีชื่อเสียงแล้วก็ อัตมาหรือพระก็ไม่มีชื่อเสียง

ก็เลยนี่มันขึ้นอยู่ความศรัทธาเขานะครับ เออ
ก็เลย ไม่มีชื่อเสียงไม่มีอะไรก็ไม่ศรัทธากันแล้วมั้ง

ก็ตอนวันทุกวันนี้ไม่ไม่ใช่คนเดิมแล้ว
แต่ก่อนเขาไม่มีชื่อเสียงอะไรทุกวันนี้เขามีชื่อเสียงแล้ว
ก็ไม่เหมือนเดิมแล้วธรรมดาเขาแบบนั้น
แต่มันก็แทบทุกคนแหละถ้ามีชื่อเสียง
หรือว่าถ้า มีฐานะมีชื่อเสียงขึ้นมาแล้วก็
ส่วนมากคนเราก็เปลี่ยนไปแทบทุกคน

อย่างทุกวันนี้แต่ก่อนเขาเคยทำงานแต่ทุกวันนี้เขาก็ไม่ค่อยว่าง

นั่นแขกเยอะอะไรเขาก็คอยรับแขกเขา
แล้วก็บางทีเขาก็ตอนเช้าของเขาไม่มีเวลาไม่มีเวลามันทำบุญมาอะไร
เรื่องของการทำบุญเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
เราก็ไปถามพระอาจารย์บุญมานะครับ
ท่านเจ้าวาดวัดถ้ำภูผาแอกนะฮะวัดที่ศักดิ์สิทธิ์
เคารพนับถือศรัทธาของชาวบ้านกกอกชาวบ้านกกตูม
ท่านบอกว่าเรื่องทำบุญต้องแล้วแต่ความศรัทธานะครับ
แล้วแต่ความสบายใจของแต่ละคน
ทำบุญที่ไหนก็ได้ ทำบุญที่ไหนก็ได้บุญเหมือนกัน
นี่ท่านเจ้าวาดบอกนะฮะ ที่ผ่านมาลุงพลนานก็จะมาที่วัดถ้ำภูผาแอกสักครั้งหนึ่ง
จะมาเวลาที่มีงานใหญ่มีงานทำบุญใหญ่
หรือว่าทางวัดต้องการคนมาช่วยเหลือสร้างกุฏิวัดซ่อมนู่นนี่นั่น
ลุงพลก็จะมาช่วยที่วัดเป็นประจำค่ะนะ
ส่วนเรื่องการมาปักทูบกลับหัววันที่มาสาบานที่วัดถ้ำภูผาแอก
เรื่องนี้ท่านเจ้าวาดวัดบอกว่ามันก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคน
พ่อชมพู่อะไรทุกคนในผู้ชายแล้วเขาก็มายกเขามาแบกเสาปูน
แล้วก็ไปสร้างกุฏิข้างบนเขาแบกท่อน้ำอย่างนี้
ไปต่อน้ำบนถ้ำเขาก็มา ต่อน้ำบนถ้ำตะพลก็มา
เอามาไปช่วยคนที่มีกำลังผู้ชาย
ผู้หญิงเขาก็มาแบกท่อน้ำปลาปลา ก็มาอยู่
แต่เรื่องเขาจะไปทำบุญทางอื่นเขาก็แล้วแต่เขา ไม่เป็นไร
ที่ว่าปักทูบอยู่บนถ้ำนะ ก็แล้วแต่ความคิดเห็นในบ้านนะ

ลุงพลนี้ตอนนี้พระอาจารย์เห็นว่าเขามี

ไม่เปลี่ยนแปลงหรอกเปลี่ยนแปลงแต่อารมณ์ของเขานั่นแหละ
อารมณ์มันหลายอย่างคนมาหาบ้างคนหลายอย่างมัน
มีหลายอย่างคนมาเยอะนี่
นี่นะคะทีมข่าวได้เจอพระอาจารย์บุญมาท่านเจ้าอาวาสวัดถ้ำภูผาแอก

จนทำให้ชาวบ้านรู้สึกกังวลใจคือปกติแล้วก็ทำบุญกันทุกปีนะคะเป็นงานบุญประเพณีเรียกว่าบุญเดือนหกบุญกลางบ้านหรือบุญเบิกบ้านแต่ก็มีช่วงที่ไม่ได้ทำขาดช่วงมาหลายปีแล้วเพราะชาวบ้านไม่มีเวลาปีนี้ก็เลยเดือนหกมาแล้วแต่มาเกิดคดีน้องชมพู่ขึ้นมาก็เลยถือโอกาสวันพรุ่งนี้ทำบุญประเพณีกลางบ้านซะเลยนะคะ พิธีก็จะเริ่มช่วงเย็นพรุ่งนี้ค่ะชาวบ้านจะน
กรวดหรือทรายมาร่วมพิธีแล้วก็มีการโยงสายสิญจน์จากประรำพิธีไปที่บ้านทุกหลังเลยนะคะ บ้านทุกๆหลังรอบหมู่บ้านเลยค่ะ ครับ
ช่วงเย็นจะมีพระสงฆ์เจ็ดรูปมาสวดเจริญพระพุทธมนต์เย็นแล้วก็ทำน้ำมนต์ให้กับชาวบ้านที่นำเอาทรายมาทำพิธี
พอทำพิธีเสร็จชาวบ้านก็จะนำทรายนำก้อนหินก้อนกรวดไปหว่านเอาไว้ที่บ้านของตัวเองเพื่อปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปจากบ้านค่ะ
ให้ปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออก ไล่สิ่งที่ไม่ดีออก
เพื่อจะได้ ให้บ้านมีความสุขมันเป็นประเพณีโบราณปีนี้น้องชมพู่
เกี่ยวกับน้องชมพู่ด้วยมันไม่ค่อยสงบเท่าไหร่ ก็คิดว่าจะทำหลายปีมันพอดีกับเรื่องของน้องชมพู่ด้วย
ก็เลยอยากทำก็ต้องมาร่วมทุกบ้านก็ต้องทุกหลังคาก็ต้องมาร่วมกัน
เพราะมันเป็นหลักบ้านทำบุญบ้านด้วยก็ต้องสามัคคีมาร่วมกัน ทุกหลังคาเรือนนั่นแหละ
คือพิธีนี้เนี่ยนะคะชาวบ้านทุกคนจะต้องมาเข้าร่วมค่ะ
วันพรุ่งนี้พระอาจารย์บุญมาจะมาหารือกับชาวบ้านเกี่ยวกับเรื่องของการทำสารหลักบ้านใหม่ด้วยนะคะ
สารหลักบ้านนี้ความจริงก็คือหอพระธรรมหรือศาลหลักธรรม
เพราะอยากให้ชาวบ้านนับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง
ไม่อยากจะให้ชาวบ้านนับถือพูดผีปีศาจสร้างมาเกือบยี่สิบปีแล้ว
ภายในศาลก็จะมีพระพุทธรูปปางมารวิชัยประดิษฐาน
ส่วนอีกเหตุผลหนึ่งที่จัดทำบุญหมู่บ้านก็เพราะว่ามีหมอธรรม
มีร่างทรงมาทำพิธีที่ศาลหลักบ้านจนเกิดไฟไหม้ที่ศาล
คุณผู้ชมจำได้ไหมคะ ก่อนหน้านี้ไฟไหม้ที่ศาลหลักบ้านไป ครับ
ก็เลยถือโอกาสว่าเอ๊ะเดี๋ยวจะหารือกับชาวบ้านกันหน่อย
พรุ่งนี้ไหนก็ทำบุญร่วมกันแล้วว่าเราจะทำสารหลักบ้านใหม่ดีไหม
อาจารย์บุญมาก็ขอที่ดินจากนางด่อนนะคะเป็นเจ้าของที่ดินตรงนั้น
ก็ใช้เป็นพื้นที่ในการสร้างศาลหลักบ้านใหม่พระอาจารย์บุญมาให้ผู้ใหญ่บ้าน
นำตลับเมตรวัดพื้นที่ในการสร้างศาลใหม่อะค่ะก็คือจะใช้พื้นที่ประมาณ
หกจุดห้า เมตรนะคะความยาวนะคะส่วนความกว้างก็ประมาณห้าเมตรเนี่ยค่ะ
ก็วัดเอาไว้ก็คือตั้งใจว่าจะสร้างบริเวณตรงนี้ ทีนี้ทีมข่าวของเราสังเกตเห็น อืม
พ่อของน้องชมพู่กับน้าเสริม ก็ไปช่วยชาวบ้านกกอกตัดย่าที่ศาลหลักบ้านนี่ค่ะ พ่อของน้องชมพู่ก็ช่วยกันจัดสถานที่พร้อมกับชาวบ้านหลายๆคน ครับ ครับ
พ่อแม่ของน้องชมพู่ยืนยันว่าพรุ่งนี้จะไปร่วมทำบุญด้วยนะคะ จะนำหินนำทรายไปด้วย
เพราะตามความเชื่อของคนในพื้นที่การทำบุญนี้จะเรียกว่าการทำบุญเบิกบ้าน
ก็จะนำหินทรายมากองรวมกันให้พระสวดมนต์ทำพิธีเพื่อความเป็นสิริมงคล
หลังจากนั้นก็นำหินทรายไปหวานให้ทั่วบ้านปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไป
ทีมข่าวของเราเกาะติดทำข่าวคดีน้องชมพู่มาเนี่ยค่ะสามเดือนกว่าแล้ว
วันนี้ก็เลยไม่นิ่งดูดายก็อาสาช่วยทุกอย่างเลยค่ะเนี่ยค่ะ
ช่วยชาวบ้านกกอกนำรถข่าวของเราเลยนะคะ
ไปช่วยขนของขนอุปกรณ์ในการจัดเตรียมงานนะคะ
ขนเครื่องตัดย่านี่จากวัดถ้ำภูผาแอก
ไปที่ศาลหลักบ้านนี่ค่ะรถไทยรัฐไปช่วยขนของ
จะได้ช่วยทุ่นแรงชาวบ้านกัน ครับ ใช่ คือตอนไปถึงตอนแรกเนี่ย
ชาวบ้านยังไม่ไปกันนะคะครับระหว่างรอจิรายุทธ์บุญชู
ทีมข่าวของเราผู้ซึ่งทำได้ทุกอย่างก็ทำทุกอย่างเช่นกัน
บางทีช่วยกันตัดย่าด้วยเหรอ บำเพ็ญประโยชน์เอ๊ะ
จิรายุทำได้ทุกอย่างจริงนะไม่น่าเชื่อนะ นี่จะทำให้เร็วขึ้นหรือช้าลง
ตอนตอนรับเขาทำงานไทยรัฐทีวีเนี่ยสัมภาษณ์เขาก่อนไหมคะ
ว่าทำอะไรได้บ้าง ทำได้ทุกอย่างครับ เนี่ยทำได้ทุกอย่าง
ผมทำได้ทุกอย่างครับ ทำอะไรก็ได้ เล่นกีต้าก็ได้
ผัดผักบุ้งไฟแดงก็ได้ นี่ ตัดหญ้าด้วยเครื่องตัดหญ้าก็ได้ ใช่ใช่ นี่
นี่นะคะ อันนี้คือแบบช่วยแบบจริงจริงนะ ครับ อืม
ผู้ช่วยช่างภาพพี่ตั้ม ผู้ช่วยช่างภาพก็ตัดหญ้านะคะ ครับ
ทุกคนอะที่ไปอะคือมาช่วยกันหมดนี่นี่ค่ะครับ
ก็ถือว่านี่นะผู้ช่วยช่างภาพของเราก็ถือว่าเป็นส่วนร่วมนะคะ
คือทีมข่าวของเราก็ไปปักหลักทำข่าวอยู่สามเดือนกว่าก็ถือว่าช่วยชาวบ้านกกอกในการทำบุญใหญ่ของหมู่บ้านด้วย
เป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับทุกคนทีมข่าวของเราก็ช่วยเหลือเต็มที่ค่ะ
อะไรที่ทำได้คนละไม้คนละมือก็ช่วยทุกอย่างนะคะ อ่า ส่วนลุงพลเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาร่วมไม่ร่วมอะไรยังไงเนี่ย
เราถามลุงพลแล้วเดี๋ยวรอฟังนะฮะ แต่ท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมยังจำได้เนี่ย ค่ะ
ลุงพลเคยเล่าให้ฟังพูดถึงจิรายุทธ์แล้วเคยเล่นกีต้าให้ลุงพลร้องเพลงใช่ไหม ใช่
ลุงพลบอกว่าผมเนี่ยเคยเป็นนักร้องนำของวงนี่เราไปได้ภาพมาแล้ว ค่ะ
คุณเข็มมาสอน ลุงพลนักร้องนำของวงดนตรีที่ร่วมกับเพื่อนๆตอนหนุ่ม
แล้วป้าแตนบอกว่าถ้าเป็นแฟนกับฉันเนี่ยต้องเลิกร้องเพลงนะ ลุงพลเชื่อป้าแตนเลิกร้องเลยอะ
นักร้องนำเนี่ยเดี๋ยวเธอก็มีกิ๊กมีสาวอื่นจนได้ นี่ฮะ ใช่ เอาไปเจอภาพมาใช่ไหมคะ
โอ้ดูดูด้านหลังเวทีปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นี่ฮะเอาไปดูกันหน่อยไปดูกันหน่อย
บ่เสียใจเลย เคยอกหัก เมื่อได้มารู้จัก คนเป็นตาหักคือเจ้า อาย
เคยเสียใจ จนต้องอาศัยน้ำเมา อกหัก จากคนรักเก่า หลายคราวก่อนหาเจ้า เจอ
บ่สวยเลิศเลอ แต่มีน้ำ
ใจ ให้เกียรติมาเอาใจใส่
ผู้ชายโลโซหน้าเซอ
จนมอสอ เจ้ายังทน
กี่ปีสิบสามปี นี่คลิปเมื่อสิบสามปีที่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
เราไปหามาจนเจอนะครับอย่างที่ทราบนะฮะ
เราก็เอ๊ะทำไมร้องเพลงเพราะขนาดนี้ ค่ะ ลุงพลบอกผมเคยเป็นนักร้องนำของวงดนตรีของเพื่อนๆแต่ผมในเล่นดนตรีไม่เป็นหรอก
ผมร้องนำเออจริงเห็นไหม นี่เป็นคลิปเมื่อปีห้าหนึ่งลุงพลไปร้องเพลงในงานเลี้ยงปีใหม่ของโรงงานที่ทำงานอยู่นะครับ
เพลงที่ฟังกันอยู่เนี่ยเพลงน้องมากับคำว่าใช่ ของไหมไทยใจตะวัน
นี่เห็นไหมแล้วนี่เพื่อนร่วมวง สิบสอง ปีที่แล้ว ตอนนี้ลุงพลอายุ สี่สิบสาม ได้ ค่ะ
ก็ประมาณสักตอนนั้นก็สามสิบ สามสิบหน่อยๆ ใช่ไหม หนุ่มๆนี่เห็นไหม คนขวามือนะคะขวาสุด
นี่ครับ เสียงอาจจะกล้องไม่ค่อยชัดนะฮะแต่ว่านี่เป็นคลิปสิบกว่าปีแล้วท่านผู้ชม
มีแบบขอเสียงหน่อยด้วยนะ ค่ะ โอ้ดูลีลาสิฮะ นะ
สายตา เจ้า

เอามาให้ท่านชมกัน ว่าลุงพลเขาเคยเป็นนักร้องนำของวงจริง ค่ะ
ไปเอาภาพมาได้ปีโอ้โหตั้งสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดแล้วเนี่ย
เนี่ยทีมข่าวของเราไปได้มา โอ้โหแต่ลุงพลร้องเพลงนะ
ก็ลีลาแบบนักร้องแบบมืออาชีพเลยอะค่ะ
นี่ พี่ก็เคยเป็นนักร้องนำอย่างนี้

ใช่แต่พี่หาภาพไม่เจอหาคลิปไม่เจอ

แต่ลุงพลบอกเลิกร้องเพลงไปแล้วเพราะว่าพอเจอป้าแตนก็เนี่ย
มีชีวิตครอบครัวป้าแตนดีกว่าก็มาอยู่ที่บ้านกอก

ทีนี้ค่ะแล้ววันพรุ่งนี้ลุงพลจะไปร่วมทำบุญใหญ่
กับชาวบ้านของหมู่บ้านกกอกหรือเปล่า
ลุงพลยืนยันกับทีมข่าวว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะไปร่วมพิธีด้วยนะคะ
สำหรับการทำบุญกลางบ้านที่ศาลหลักบ้าน
ลุงพลบอกไปแน่นอนเป็นประเพณีท้องถิ่น
ปีไหนทำบุญกลางบ้านหรือบุญเบิกบ้านต้องไปทุกคนค่ะ
คนในหมู่บ้านต้องไปทุกคนเพื่อความเป็นสิริมงคล
ลุงพลบอกว่ามารู้ทีหลังถ้ารู้ก่อนหน้านี้สักพัก
ว่าจะมีการทำบุญหมู่บ้านจะสั่งหินสั่งอะไรไปลงที่บริเวณจัดงาน
เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะคะกลัวว่าพื้นจะแฉะค่ะ

ถ้าเป็นบุญบ้านการทำบุญสารหลักบ้านเนี่ยเราก็ต้องไปครับครับ
ต้องไปทุกคนในหมู่บ้านที่ที่เราอาศัยพื้นที่หมู่บ้านกกอกเนี่ย
ทุกคนต้องมีส่วนร่วมครับถ้ารู้ว่าท่านจะทำบุญหลักบ้าน
ก็อาจจะมีอาจจะได้ซื้อหินไปโรยให้หน่อย
เจ้าของสถานที่ก็ต้องอนุญาตหรือเปล่าแค่นั้นนะครับ
ความคิดของผมเองแค่ว่าถ้าเกิดเจ้าของบ้านเขาอนุญาตให้ทำ
ทำหินเก็ดหินดำที่แบบหน้าบ้านผมเนี่ย
ถ้าโรยให้มันเหมือนกับเราทำพิธีอะไรมันจะดูดีกว่าครับ
แต่ถ้าเป็นพื้นฝนตกมันก็อาจจะแฉะอะไรแบบนี้ครับ ท่านผู้ชมครับมีกรณีที่เกิดขึ้น เกี่ยวกับการทำบุญครบร้อยวันการเสียชีวิตของน้องชมพู่นะฮะ
ที่คุณแม่น้องชมพู่ฝากบอกหน่อยนะครับถ้าท่านยังจำได้ก่อนหน้านี้สักสามสี่วันก่อนเนี่ย
มีแฟนคลับของคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่เป็นกลุ่มคนที่เขาคอยให้กำลังใจคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่อยู่นะ
เขาเดินทางมาเยี่ยมมาให้กำลังใจที่บ้านกกอกนะครับ
บอกว่าเราเนี่ยคือกลุ่มเรารักแม่น้องชมพู่มาให้กำลังใจพ่อกับแม่น้องชมพู่ที่บ้าน
วันนั้นก็มอบกรอบรูปน้องชมพู่นะแล้วก็กรอบรูปเรารักสาวิตรี
มอบเงินช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้จำนวนหนึ่งด้วยนะฮะ
แต่มันมีประเด็นขึ้นมานะครับเพราะว่านี่ฮะวันนั้นที่มาเจอกันอย่างนี้นะครับ
ประเด็นก็คือว่ามีกลุ่มแฟนคลับตรงเนี้ยนะกลุ่มเรารักแม่น้องชมพู่
มีผู้ที่ใช้ชื่อว่านายธีธวัฒน์ทองยอด ซึ่งเป็นแอดมินของกลุ่ม
ไปเปิดรับบริจาค เปิดรับบริจาคผ่านบัญชีชื่อตัวเอง
โพสต์เลขบัญชีลงในกลุ่มเรารักแม่น้องชมพู่
บอกว่าขอรับบริจาคเงินเพื่อจะเอาเงินไปช่วยเหลือ
เอาไปทำบุญครบร้อยวันการเสียชีวิตของน้องชมพู่
ซึ่งแม่น้องชมพู่เขาจะจัดงานสิบเก้าสิงหาคมนี้
หลังจากที่โพสต์ไปแล้วมีคนบริจาคเข้ามาเนี่ย
โอ้โหมีคนโอนมาหลายคนนะนะ กลายเป็นว่ามีคนเขาเห็น
แล้วเขาก็ตั้งคำถามว่าเอ้า ทำไมแอดมินไปเปิดรับบริจาคอะ
แล้วชื่อก็ไม่ใช่ชื่อพ่อชื่อแม่ของน้องชมพู่ด้วย
แล้วคุณไปเปิดรับบริจาคแบบนี้เนี่ย
คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่เขารู้หรือเปล่า
เขาอนุญาตหรือเปล่าเออมันอะไรยังไงกัน
เรื่องนี้นะครับคุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ถามแม่น้องชมพู่นะครับแม่น้องชมพู่บอกว่า
นี่เพิ่งรู้เรื่องเหมือนกันว่ามีแอดมินกลุ่มเรารักแม่น้องชมพู่
ไปเปิดรับบริจาคเงิน ซึ่งชื่อบัญชีก็เป็นชื่อ
นายธีธวัฒน์ทองยอดไม่เกี่ยวข้องอะไรกับแม่พ่อน้องชมพู่เลย
ตัวเองกับครอบครัวไม่เคยให้บัญชีกับใคร
ไม่เคยเปิดเรียกรับเงินบริจาคจากใครแม้แต่คนเดียว
คือที่ผ่านมาเนี่ยเคยเปิดรับเงินสมทบทมบุญน้องชมพู่
เป็นเงินสมทบทำบุญน้องชมพู่แค่ช่วงสั้น

โดยน้องชายเนี่ยเป็นคนโพสต์ลงเฟซบุ๊ก
น้องชายก็คือณแตนายกระแตหลาโพน้าชายน้องชมพู่

แล้วมีเพื่อนมีคนถามเข้ามาเยอะ
บอกโอ้โหมาไม่ไหวไกลเหลือเกิน

แล้วก็ไม่ได้เปิดรับอะไรอีกแล้วแค่นั้นเอง

เพราะไม่อยากให้ใครมาโจมตีด้วย

ว่าใช้เรื่องการเสียชีวิตของลูกสาว
มาเป็นเครื่องมือในการเปิดรับเงินบริจาค

ที่เสียลูกสาวไปก็เสียใจมากพอแล้ว

อยากฝากไปถึงคนที่ทำแบบนี้

คนที่เปิดรับเงินบริจาคเนี่ย
ถึงแม้ว่าจะเปิดรับเงินบริจาค
จากความหวังดีจะเอาเงินมาให้จริง
แต่สุดท้ายก็ต้องถูกโจมตีจนได้
แล้วแม่กับพ่อน้องชมพู่ก็ต้องถูกต่อว่าจนได้

ด้วยความตั้งใจจริงๆด้วยความบริสุทธิ์ใจของพวกเขาน่ะ แม่ไม่อยากให้ทำแบบนี้เพราะว่าตัวเขาเองจะลำบากมาก เพราะอะไรที่คิดว่าเขาจะลำบาก กระแสสังคมตีกับคนที่มองไม่ดีนะมันมีเยอะค่ะ พวกเงินบริจาคเงินต่างๆเราไม่อยากได้รับความช่วยเหลือแล้วแม่ ความช่วยเหลือแม่บอกจริงๆ

แต่ก็ต้องให้มองถึงว่า

คืออยากให้พูดคำว่าอยากให้หยุด

หยุดรับบริจาคอย่าเปิดรับบริจาค
เพื่อสาวิตรีและครอบครัวอีกเลยค่ะ

เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับนายธีธวัฒน์ทองยอดเนี่ย

เขาบอกกับทีมข่าวของเราบอกว่า
เขายอมรับว่าเป็นคนให้เลขบัญชี

เพื่อเอาเงินมาร่วมทำบุญในวันครบหนึ่งร้อยวันการเสียชีวิตน้องชมพู่ที่จะทำบุญกัน
อยากรวบรวมเงินมาสร้างห้องน้ำให้กับบ้านพ่อแม่น้องชมพู่จริง
แต่ว่าอาจจะคิดน้อยไปหน่อยแล้วไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องใหญ่
ต้องขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยตอนนี้ปิดบัญชีไปแล้ว
ยอดที่บริจาคเข้ามาเนี่ยได้เงินมาทั้งสิ้น หกพันห้าร้อย บาท
เดี๋ยวจะเอาเงินทั้งหมดไปมอบให้กับแม่น้องชมพู่ตามจุดประสงค์ของคนที่อยากมอบให้
แล้วจะขอพอแค่นี้ละสิบห้าสิงหาคมเดี๋ยวจะเดินทางมาที่บ้านน้องชมพู่อีกครั้งหนึ่ง
เพื่อนำเงินมามอบให้กับแม่น้องชมพู่แล้วจะมาร่วมสร้างห้องน้ำให้ด้วย
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจที่เกิดขึ้นทั้งหมด
ให้ไปแค่นั้นแหละจุดเริ่มต้นนะครับผมอยากเคลียร์เหมือนกัน เพราะเรื่องนี้มันเหมือนกับว่าผมตั้งใจบริสุทธิ์ที่จะช่วย ช่วยแม่น้องเขาเนาะ นะครับ ครับ อืมครับ
ผมขอพูดหน่อยนะครับทางออนไลน์เออครับแต่ว่ากลับเรามาโดนเป็นอย่างนี้ครับ
รู้สึกว่ารู้สึกเสียใจอยู่นะเฮ้ยแต่ว่าไม่เป็นไรอ่าไม่เป็นไรบอกเลยไม่เป็นไรนะครับ
ยิ่งยิ่งยิ่งมันต้องเราต้องยิ่งช่วยเหมือนเดิมครับผมผมไม่ถอยครับตอนนี้
ผมกำลังมาปิดบัญชีเนาะคือบริสุทธิ์ใจไงผมบริสุทธิ์ใจนะ
ผมกำลังมาปิดบัญชีที่ธนาคารนะครับ แล้วผมจะเอ่อโพสต์ลงกลุ่มเพื่อนผมนะ ว่า statement ชี้แจงเลยนะครับอ่าเงินยอดประมาณห้าหกพันเนี่ยนะครับหกพันกว่าบาทนี่แหละครับไม่ได้เยอะอะไร
นี่ฮะก็ฟังคำชี้แจงจากคนที่เขาไปเปิดรับบริจาคในชื่อของตัวเองนะครับ

องยอดนะครับ แต่ว่าแม่น้องชมพู่เขาบอกว่าเพื่อความสบายใจเพื่อความชัดเจนนะครับ ก็เลยไปที่สภกกตูมนะครับท่านผู้ชมครับ
ลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อนเกี่ยวกับเรื่องนี้
เพื่อเป็นการยืนยันว่าตัวเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ไม่รู้เห็นกับการเปิดรับบริจาคเงินของนายธีธวัฒน์ทองยอด
ที่เป็นแอดมินกลุ่มเรารักแม่น้องชมพู่
เนื่องจากเกรงว่าเดี๋ยวเกิดวันข้างหน้า
มันมีสิ่งอะไรที่มันผิดพลาดขึ้นมาผิดกฎหมายขึ้นมาเนี่ย
หรือเกิดมีใครไปทำอะไรอย่างนี้อีกเดี๋ยวจะยุ่งนะฮะ
ก็เลยไปลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนที่สพกกตูม

ค่ะทีนี้มันมีอยู่เรื่องหนึ่งค่ะเรื่องของณแตนายนารินหลาโพ
น้องของแม่น้องชมพู่อะค่ะก็เป็นน้าชายของน้องชมพู่อะนะ
มันมีประเด็นว่าเนี่ยหมอปลามือปราบสัมภเวษี
จะไปแจ้งความเอาผิดนะแต่ ครับ
ข้อหาความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
กรณีณแตโพสต์ในเฟซบุ๊คของตัวเอง
แล้วก็ระบุประวัติต่างเนี่ยเอ๊ะข้อมูลมันแปลกนะ
ดูปีพศแล้วมันดูแบบปลอมการศึกษาหรือเปล่า
เนี่ยณแตนะคะตอนนี้ถูกจับตามองโดยเฉพาะเรื่องของการโพสต์เฟซบุ๊ก
ปกติณแตโพสต์ตลอดอัปเดตความเคลื่อนไหวนั่นนี่ผ่านเฟซบุ๊กตลอด
มีคนสังเกตเกี่ยวกับประวัติการศึกษาและการทำงานของณแต
ที่ระบุว่าจบมหาวิทยาลัยศิลปากรปี สองพัน
จากนั้นทำงานทันทีทำงานเกี่ยวกับโฆษณาบันเทิง
แล้วก็มีข้อสงสัยนะคะทั้งเรื่องของการทำงานเรื่องของปีที่จบ
ว่าทำไมมันไม่สอดคล้องกับอายุปัจจุบันของณแต
คือณแตเนี่ยอายุสามสิบห้าปีนะคะเกิดพศ
ดังนั้นเกิดสองห้าสองแปดทำไม
เรียนจบปีสองพันห้าร้อยสามสิบสองอะ เรียนจบตั้งแต่อายุกี่ขวบเนี่ย อืม
การโพสต์ข้อความในลักษณะแบบนี้เป็นความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์หรือเปล่า
เพราะว่าเผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จทางคอมพิวเตอร์เนี่ยค่ะ
แล้วก็มีกระแสข่าวว่าหมอปลามือปราบสัมภเวษีจะไปแจ้งความ

ทีมข่าวก็เลยไปถามหมอปลานะคะว่าหมอปลาจะไปแจ้งความจริงเหรอ
หมอปลาบอกว่าเปล่าเปล่าเลย
ไม่ได้จะไปแจ้งความนะแต่ยืนยันว่าไม่เกี่ยว
แต่คงมีนักสืบโซเชียลจำนวนมากที่สงสัยเรื่องนี้
ดังนั้นหมอปลาก็เลยแนะนำณแตว่า
ณแตควรจะชี้แจงให้สังคมเข้าใจนะ
พวกคุณสงสัยลุงพลใช่ไหมลุงพลก็อธิบาย ให้สังคมเข้าใจว่าลุงพลไม่ได้เป็น คนทำลุงพลคือคือผู้บริสุทธิ์ในเมื่อ หน่วยงาน
หรือว่าคุณอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันเป็นเฟซปลอม
ใครแฮ็กเฟซคุณไปเล่นอันนั้นคุณก็ต้องแก้ไขเอาเอง
วันนี้เราก็ได้สอบถามไปยังคนที่เขาแจ้งมานะครับ
ว่าเดี๋ยวหมอปลาจะไปแจ้งความปอทเกี่ยวกับเรื่องนี้
แต่เขาบอกว่าอ๋อไม่ใช่หรอกหมอปลาไม่ได้มา
แต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาจะ พยายามรวบรวมข้อมูลไปแจ้งความอะไรกัน
แต่เราก็ยังไม่เห็นข่าวว่ามีการไปแจ้งความอะไรเกิดขึ้นจริงนะ
ก็เลยไม่รู้ว่าแจ้งไม่แจ้งอะไรยังไงนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่เราก็เลยถามณแตนะครับณแตน้าชายของน้องชมพู่นะฮะนายนารินหลาโพ

ณแต หรือว่านายกระแตเนี่ยชี้แจงกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
บอกว่าเรื่องมันเป็นอย่างนี้ผมไม่ได้ไป โพสต์หลอกลวงใช้วุฒิ
การศึกษาปลอมไปโกหกอะไรทั้งสิ้น
คือเมื่อเจ็ดแปดปีที่แล้วเนี่ยตอนนั้นณแตเนี่ยทำงานผลิตสื่ออยู่ที่กรุงเทพ
พอทำงานได้สองปีก็รู้สึกอิ่มตัวแล้วอยากกลับมาทำงานที่บ้านที่บ้านกกอกที่มุกดาหารเนี่ย
เพราะเอิญช่วงนั้นมีพี่คนนึงนะเป็นรุ่นพี่ที่นาแตเขาบอกว่าเขาเคารพนะ
เขาจะต้องออกจากงานเพื่อไปหางานใหม่พอดี
แต่ว่าเขาไม่เชี่ยวชาญเรื่องการพิมพ์คอมพิวเตอร์
ก็เลยมาวานให้นาแตเนี่ยช่วยพิมพ์ประวัติการทำงานประวัติการศึกษาให้หน่อย
ณแตบอกว่ารุ่นพี่คนนี้ก็มาคอยนั่งบอกให้ณแตเนี่ยพิมพ์
นาแตก็พิมพ์ไปทีนี้พอพิมพ์พิมพ์พิมพ์เสร็จปุ๊บ
อ้าวเอ๊ะจะบันทึกไว้ตรงไหนดีเออไม่รู้จะบันทึกตรงไหน
มันจะได้บันทึกไปในตัวด้วย ก็ไม่ได้ลบก็แค่นั้นเองนะ
ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็บานปลายมาถึงปัจจุบัน
นี่มันเป็นอย่างนี้ ค่ะ รุ่นพี่จะไปสมัครงานต้องการประวัติการศึกษาประวัติการทำงานเนี่ยหมดเลยเนี่ย
พศสองห้าสี่สองทำที่นั่นสองห้าสี่เจ็ดทำที่นี่เรียนจบที่ไหนที่ไหน
ให้นาแตช่วยพิมพ์ให้หน่อยเพราะเขาพิมพ์ไม่ถนัด
เชี่ยวชาญเรื่องการพิมพ์คอมพิวเตอร์ แล้วไม่รู้จะบันทึกยังไง
มันจะได้บันทึกเอาไว้ก็แค่นี้ณแตยืนยันว่าไม่เคยปลอมวุฒิการศึกษาของตัวเองนะฮะ
หากใครได้เห็นประวัติเนี่ยจะเห็นว่าในประวัติเนี่ยชื่อเจ้าของประวัติเนี่ย
เขาวงเล็บชื่อเขาเขียนเอาไว้อย่างชัดเจนว่าชื่ออะไร
ไม่ได้ชื่อนารินหลาโพนะ แต่พอเรื่องนี้เป็นประเด็นขึ้นมา
ณแตก็เลยโทรไปหาพี่คนนั้นนะครับแล้วก็บอกเขาแล้วว่าโอ้โหงานเข้าผมทัวร์ลง
ผมต้องขออนุญาตเปิดเผยเรื่องราวกับไทยรัฐทีวีแล้วนะ
ซึ่งรุ่นพี่ของนาแตคนนั้นเขาก็ยืนยันว่าบอกได้เลยชี้แจงได้เลย
จะได้ยืนยันว่าณแตไม่ได้ปลอมวุฒิการศึกษาไม่ได้ปลอมประวัติอย่างที่ถูกกล่าวหาโจมตี
ที่สำคัญนาแตบอกว่า ถ้าหากการที่ถูกไปแจ้งความเนี่ยไม่รู้ว่าแจ้งหรือไม่แจ้งเนี่ย
ปอทที่บอกว่าจะมีคนไปเนี่ย แล้วทำให้ตัวเขาเสียหาย

เพราะว่าชื่อนี่ก็เพียงคำว่ายงยุทธพินิจพงศ์นี่ก็
แกก็มีประวัติการทำงานของแกอยู่
แล้วก็วันเดือนปีเกิดพศอะไรเนี่ยครับ
มันคนคนละอย่างกับประวัติผมเลยนะครับ
เราไม่มีเจตนาที่จะ มาก๊อปปี้ประวัติเขา
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยก็คือผมเนี่ยพิมพ์ประวัติให้พี่เขา
เพื่อที่จะยื่นไปสมัครอีกบริษัทหนึ่ง
ครับ คือในตอนที่พี่พิมพ์มีชื่อเขาพี่

เขาก็ยืนยืนอยู่กับผมนี่แหละ

ผมก็พูดคุยกับพี่ยงยุทธ์พินิพงศ์อยู่นะครับ
ถ้าผมเอาประวัติเขาไปทำเสียหาย
ไปทำไปแอบอ้างไปหา

อันนี้ผมว่าเจ้าตัวเนี่ย

ยังไงผมก็ต้องปรึกษาเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
แล้วก็อาจจะมีการฟ้องกลับว่า
สิ่งที่คุณฟ้องมาไม่เป็นความจริง

แล้วก็ทำให้เรา

เอาเป็นว่าตอนนี้ณแตเขาก็เลยลบไปแล้ว ค่ะ

เพื่อจะได้เก็บเอาไว้เนี่ยลบทิ้งไปแล้ว

อย่างนี้ชี้แจงหน่อยไหมล่ะว่าเออตกลง
ผมเรียนจบที่ไหนแล้วยังไงคนจะได้หายสงสัยกันไป

เฟซบุ๊กของเขาดูประวัติของเขา

ในเฟซบุ๊กอยู่แล้วว่าเขาเรียนที่ไหน

เอาเป็นว่าไม่ขอพูดถึงกันแล้วกัน

ไม่อยากให้สถาบันที่เขา
เรียนจบมาร่ำเรียนมาเนี่ย

ถูกพาดพิงอะไรอย่างนี้ก็เลยไม่อยากบอก

เรื่องราวของน้องชมพู่เนี่ยนะคะ

นี่นะคะเจ้าปลาส้ม ตอนเนี้ย มันเป็นอะไรมันเป็นอะไรคุณสอน

นอนท่านี้นอนหงายแบบนี้ทั้งวัน
เพราะว่าแต่ก่อนตรงนี้ไม่ได้เป็นปูน

นี่ค่ะแล้วมันเย็นค่ะ

ที่ต้องพูดถึงอีกรอบนึงเพราะว่าคนก็ถามถึงเยอะ

แล้วคนก็เป็นห่วงตอนที่ก่อนหน้านี้
คือป้าทินหายไปบนป่าใช่ไหม

แล้วปลาส้มเองก็หายไปจนคนเอามาคืนอะ ครับ

คือบ้านเพิ่งเทปูนเสร็จใหม่ใหม่
มันยังแบบชื้นเย็นไงชื้นเย็น

เตรียมทำบุญร้อยวันให้น้องชมพู่
แล้วมันนอนแบบนี้ทั้งวันจริงๆคุณผู้ชม คือทั้งวัน เออไม่ไปนอนบนดินบนหญ้าอะไรแล้วอะนอนบนปูนเย็น ตกใจหมดเลย อืม เย็นดิ นอนผึ่งแดด
แค่นี้แหละจะเล่าให้ฟังว่าปลาส้มติดใจ

นี่ก็เล่นสบายอยู่บ้านแล้วอืม

ค่ะ
เดี๋ยวความคืบหน้าว่ากันใหม่แล้วกันนะครับ ครับ จริงค่ะ